ลักษณะเป็นการแกล้งกันไปดึงสลักที่เสียบกระเป๋าบรรจุอาหารออก
แล้วมันตกจากเพื่อนกันกลายเป็นเรื่องราวทะเลาะกันชกต่อยกัน

ตอนแรกก็เล่นกันนะตอนหลังก็ต่อยกันจริงจังแล้วครับ
ชายสองคนนี้กำลังต่อยกันนะฮะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาถ่ายแล้วก็โพสต์เอาไว้
รักกันไว้สิพี่ส้มกับดำตีกันจ้าคือเสื้อส้ม ของบริษัทหนึ่งกับเสื้อดำที่ไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตนะทะเลาะกันตีกันต่อยกันอยู่เนี่ย นะทีมข่าวก็ลง
ที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสอง นะแถวคลองหนึ่งตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปทุมธานีนะไป
พูดคุยกันกับนายอัธนพภูด้วงอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพนักงานส่งอาหารของบริษัทหนึ่ง

เขาบอกว่าชายสองคนที่ต่อยกันเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
กระเป๋าใบเดียวคล้ายกันกับตอนแรก
คือลักษณะคือเหมือนแกล้งกันหยอกล้อกันเล่นกับเพื่อนนะ
อีกคนนึงไปแกล้งกันไปดึงสลักกระเป๋าออก
ทำให้กระเป๋าของอีกคนนึงมันหล่นลงมาที่พื้น
ขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งของโมโหครับของหล่นนะ
ระหว่างนั้นกระเป๋ามันหล่นไงก็มีการโต้เถียงกัน
ไม่พอใจกันจะมาแกล้งทำไมของมันหล่นอะไรแบบนี้
สุดท้ายจากการโต้เถียงกันก็กลายเป็นชกต่อยกันนะ
ยืนยันไม่ได้เกิดจากการที่อยู่คนละบริษัทแล้วไปทะเลาะกันไม่ใช่
แต่ทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนกันไปแกล้งกันก่อน
แล้วมันแกล้งกันมากเกินไปโมโหก็เลยต่อยกัน
สุดท้ายปรับความเข้าใจกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
คือเข้าใจความรู้สึกคนที่ถูกแกล้งนะ
ถ้าสมมุติว่าอาหารที่เราสั่งมาแล้วเตรียมจะไปส่งคนอื่นเขาเนี่ย
มันหกมันพังอะต้องออกเงินตัวเองซื้อใหม่
เงินเสียเวลาไงลูกค้าก็ด่ากดรีพอร์ตมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก
ความรู้สึกเสียอนาคตเสียอาชีพด้วยนะคะ